คุณผู้ชมคะอาจจะมีหลายพื้นที่ที่อากาศหนาวเย็นแล้วนะคะ

แต่กลายเป็นว่าที่นครศรีธรรมราชเนี่ยฝนตกนะ
แล้วก็ตกอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ

แต่กลายเป็นว่ามันยังมีน้ำป่าเนี่ยไหลท่วมขังหลายชุมชน
ในเขตเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชด้วย
ไปดูกันหน่อยก็แล้วกันค่ะสถานการณ์น้ำล่าสุดนะคะ
ที่สะพานคลองหน้าเมืองตำบลในเมืองที่อำเภอเมืองนะคะ
ทางด้านนายกเทศมนตรีของนครศรีธรรมราช
คุณกนกเกียรติชาติแล้วก็ทางกรมชลประทานเอง
นำเครื่องเนี่ยคุณผลักดันน้ำมาติดตั้ง
เพราะว่าจะได้ระบายให้มันออกสู่ทะเลอย่างรวดเร็ว
แม้ว่าระดับน้ำในเขตเทศบาลเนี่ยจะไม่ได้วิกฤต
แต่ก็ป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วมในย่านเศรษฐกิจ
ก็เลยต้องมีการเร่งผลักดันน้ำออกไปนะคะ
ทีนี้ก็ยังมีการปักทงเหลืองที่สะพานด้วย
เพื่อที่จะเตือนนะคะให้ประชาชนเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์

ส่วนพื้นที่รอบนอกอำเภอต่างๆในนครศรีธรรมราช
ระดับล้นตลิ่งเนี่ยนะคะก็เข้าท่วมพื้นที่รุ่มบางส่วนแล้วค่ะ
ส่วนอำเภอเมืองอำเภอพระพรม
ถูกมวลน้ำจากเทือกเขาหลวงนครศรีธรรมราช
คลองคีรีวงอำเภอลานสกา
ไหลบากเข้าท่วมหลายพื้นที่ค่ะ
ท่านนายกเทศก็เอาเจ้าที่และเครื่องปั๊มหลายเครื่อง
เลยระดมทำการสูบน้ำระบายน้ำลงคลองนะคะ
จนกระทั่งสถานการณ์น้ำท่วมมันก็คลี่คลายไปบ้าง
แต่ที่ไปท่วมหนักเนี่ยก็คือในพื้นที่ตำบลบางจาก
ตำบลท่าไร่ตำบลท่าซักแล้วก็ตำบลปากนคร
พื้นที่ด้านล่างเนี่ยรองรับน้ำก่อนจะไหลลงทะเล
ท่านผู้ว่าขจรเกียรตินะคะก็มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ปภ.
แล้วก็ทางด้านขององค์การส่วนปกครองท้องถิ่นเนี่ย

ถ้าเกิดว่าวันนี้ฝนหยุดตกอาจจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น
ขณะที่บริเวณสะพานบ้านหน้าโกรธค่ะชาวบ้านก็แห่กันไปทำอะไร
ไปดูหน่อยไปก้มลงงมเก็บสารพัดหอยหลากชนิดอะค่ะ
มันก็จะมีมาแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นหอยกาบหอยแครง
หอยครางหอยแมงผู้นะคะอ่านี่ภาพมาละนี่เนี่ยแบบนี้นะคะ
ตรงบริเวณหมู่สิบตำบลท่าพญาปากพนัง
เพราะว่าคลื่นเนี่ยมันก็เวลาคลื่นมันซัดมานะคุณ
มันก็จะซัดเอาหอยต่างมาเกยชายหาดแบบนี้
ชาวบ้านก็เลยถือโอกาสนี้ลงไปเก็บหอยกันนะคะ
พาไปที่สมุทรสงครามกันหน่อยครับผู้ชายคนนี้มาจากไหนไม่รู้
พกมีดไว้ที่กระเป๋าด้วยแล้วไปเดินอยู่ในหมู่บ้านอะ
เข้าบ้านโน้นทีเข้าบ้านนี้ทีเราไม่ได้รู้จักกับเขานะ
ถ้าเจอแบบนี้จะทำยังไงกันครับเนี่ย
ภาพจากวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่งครับอยู่ริมถนนปากท่อสายเก่าที่ตัวเมืองสมุทรสงครามจับภาพผู้